สำหรับบทบาทของนักแสดงรุ่นใหญ่พี่เคลลี่ธนพัฒน์ยังไงล่ะ
ไม่ธรรมดาละครเรื่องใหม่เขาหวานวาสนา
โอ้โหฟังชื่อเรื่องก็รู้เลยว่าพีเรียสแน่นอน
อีรุงตุงนังนะฮะเข้ามาประชันบทบาทกันกับนางร้ายสุดแซ่บเพิ่ง comeback มา

เลยค่ะใครๆก็บอกว่าอุ้ยพี่เคลลี่เนี่ยฆ่าไม่ตายจะกี่พศก็ยังหล่อแซ่บเหมือนเดิมนะคะ นี่หน้าจอเนี่ยบอกเลยว่าเชือด เฉือนอารมณ์กันสุดฤทธิ์นะหลังจากที่พี่เคลลี่เนี่ยนะฮะอุ้ยได้มา ค่ะ โอ้โฮ
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้อีรุงตุงนังเอาจริง
ทีมงานบอกว่าหายใจหายคอพอจะทั่วท้องกันหน่อยนะ

จัดสรรระบบให้คนอยู่ในเซตในฉากน้อยที่สุดค่ะ
ดังนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่จะมีข่าวว่า
ดาราติดโควิดเยอะเพราะว่าตรวจกันบ่อย
โอกาสที่จะเจอพบเชื้อเร็วก็เลยเยอะตามไปด้วยนะคะ
คุณผู้ชมแต่คบเร็วก็ดีกว่าจะได้จะกักตัวอะไรกันว่ากันไป
ซึ่งหลังจากจบเรื่องนี้เนี่ยพี่เคลลี่ก็จะคัมแบ็คค่ะ

ในละครเรื่องสัจจะในชุมโจร
มันจะมีหรือเปล่าล่ะ โหดมากเลย
ที่มีละครติดต่อไปอีกสามเรื่องนะคะ
เรียกว่าปังสุดปังไม่ไหวจริง
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่เคลลี่คนปังกันหน่อยค่ะ Feedback กระแสก็ดีครับจริงๆแล้วเพิ่งปิดกล้องไปเพิ่งเพิ่งถ่ายปิดกล้องไปเมื่อวันก่อนเองครับ แต่ว่ากองถ่ายเขา ค่ะ

มันไม่ใช่ว่านักแสดงติดกันเยอะหรอกครับแต่นักแสดงตรวจเยอะ

มันก็จะมีโอกาสที่จะพบ เรื่องของเคสโควิดมากกว่า
และในกองก็มีมาตรการการดูแลเรื่องปลอดภัยสูงมาก
ค่อนข้างจะถือว่าปลอดภัยแล้วก็เข้มงวดเลยครับ
เอาเป็นว่าตรวจถี่ทุกกองเจอเยอะก็ไม่แปลก
คุณผู้ชมเจอเยอะก็กักตัวตามมาตรการดูแลตัวเองว่ากันไปนะ

กาดอย่าตกกัดฟันสู้อย่าเผลอกัดลิ้น
แอสแอสแอสกาดอย่างนี้เลยป่ะ
ต่อยมันไปอย่างนี้เลยป่ะ ไม่ห้ามเลยเหรอ ถูกต้อง

เออนะคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าเจ้าโควิดตัวร้ายนะคะมันก็ยังอยู่กับเรานั่นแหละก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะ